เพื่อประชาชนภาคประชาชนนะครับ ยี่สิบ เครือข่ายทั่วประเทศ
ก็ได้มีการออกแถลงการเรียกร้องขอให้รัฐบาล
ยกเลิกคำสั่งให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคน

รวมไปถึงการชะลอโครงการภาคประชาชน
กว่า สองพัน โครงการนาน สาม เดือน

คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ แต่เราเข้ามาเนี่ยทำอย่างไรให้รัฐบาลหรือคอตสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะสตงอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบให้
ประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย
ย้ำถึงจุดยืนกรณีปลดบอร์ดกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
หรือสสสตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
รวมถึงกรณีสั่งชะลอโครงการกว่า สองพัน โครงการ
ภาคประชาชน รับงบ สนับสนุนจากสสสนาน สาม เดือนบาง โครงการเนี่ย
ซึ่งขณะนี้กำลังได้รับผลกระทบ
ธีระวัชรปราณีผู้จัดการเครือข่ายงดเหล้าและบุหรี่
สะท้อนถึงข้อกังวลและข้อเสนอของเครือข่าย
โดยเฉพาะการเรียกเก็บภาษีจากองค์กรที่ได้รับทุนจากสสส.
การเรียกเก็บ ภาษีนะครับของ องค์กรภาคีที่รับทุนจากสสสนะครับ
เรื่องนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน
แล้วผมคิดว่าเป็นลักษณะของการทำงานที่ ตรงข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำคือประชารัฐ
การเรียกตรวจสอบโดยข้อวินิจฉัยจากทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
นะครับแล้วก็ให้ทางสรรพากรดำเนินการเนี่ย
มีเงื่อนคำหลายอย่างนะครับที่ เป็นข้อวินิจฉัยที่ไม่ตรงกัน

ภายหลังประชุมนานกว่า สาม ชั่วโมง พร้อมข้อเรียกร้อง ห้า ข้อคือ หนึ่ง.
ให้ยกเลิกคำสั่งที่ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเจ็ดคน
พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
และหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจสอบของคณะกรรมการติดตาม
และตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐแล้ว
ให้กรรมการสสสสามารถกลับมาปฏิบัติงานได้เหมือนเดิม
หากกรรมการคนใดไม่ประสงค์ดำรงตำแหน่งต่อ
จะต้องสัญหามาจากบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
บุหรี่ อาหาร หรือผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
ต้องได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามสัญญา
ที่ทำไว้ร่วมกันในโครงการที่ภาคีเครือข่าย

โครงการยังถูกแช่แข็งและไม่จ่ายเงินตามที่ได้ลงนามไว้
ขบวนการสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชน
จะดำเนินการยื่นฟ้องสสสต่อศาลปกครอง
ให้หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
หรือสตงกรมสรรพากรและสรรพากรจังหวัด
ยุติการคุกคามองค์กรต่าง
และให้กรรมการสสสยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความ
ข้อตกลงการปฏิบัติงานระหว่างภาคีและสสส.
ซึ่งเป็นการดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์
นอกจากนี้จะฟ้องร้องเพื่อยกเลิกประกาศกรมสรรพากรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ขอให้รัฐบาลเพิ่มการสนับสนุนโครงการต่างๆ
เพื่อสร้างความเท่าเทียมในระบบสุขภาพ
สนับสนุนให้มีการออกแบบใหม่ที่ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนของคณะกรรมการ
ต้องกระจายระบบสนับสนุนให้มีการตัดสินใจในระดับภูมิภาค
และเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น
รวมถึงต้องประเมินการทำงานของผู้บริหารและองค์กรสสส.
และ ห้า ขบวนการสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชน
จะตรวจสอบและติดตามการดำเนินการโครงการประชารัฐ
ในเรื่องการใช้งบประมาณและผลประโยชน์ของประชาชน
เกี่ยวกับการจัดตั้งผู้จัดการสสสคนใหม่

ความคืบหน้าการแช่แข็งโครงการ
ขบวนการส่งเสริมสุขภาพภาคประชาชนให้ข้อมูลว่า
หากผลการประชุมบอร์ดสสสในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้

รวมไปถึงความคืบหน้าการแช่แข็งโครงการ

เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อไป